สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสหนุ่มหน้าหวานเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะคะ ใช่
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยขอเอาใจสาวน้อยสาวใหญ่
สาวแท้สาวเทียมนะคะสาวทุกคนเลยแล้วกัน
ตามภาพได้เลยคนแรกพระเอกหน้าหวานแห่งวิกน้อยสี
ที่พักหลังมานี้ดีกรีความละมุนเนี่ยจะชัดขึ้นเรื่อยนะคุณว่า

จะแต่งชายผมสั้นก็หล่อแบบโอป้า
ครั้นพอถ่ายแบบสไตล์ผมยาวนะ

ที่ผู้หญิงเห็นแล้วยังต้องอายเลยนะคุณ ใช่
มาต่อกันที่พระเอกวิกมากศรีนะคะ
สำหรับรอยยิ้มเจ้าเสน่ห์แล้วก็โครงหน้ารูปไข่

เตะบอลคลัชที่มีความคอนทราสต์กับใบหน้าอันหล่อเหลาละมุน
กระชากหัวใจสาวไปเต็ม
ไม่เชื่อลองไปถามสาวเกรสหวานใจเขาดูสิ
คะสำหรับหนุ่มพอสรัน

พระเอกหนุ่มดีเจเสียงนุ่มคนนี้
ต้องบอกว่าดีกรีความหวานของใบหน้า

เพิ่มขึ้นตามอายุหรือเพิ่มขึ้นตามอะไรนะคุณ

ที่ได้ใจแฟนคลับรวมทั้งสาวจุ๋ย
ไปแบบเต็มเลยล่ะ ค่ะ ปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งไง

ใช่อย่างนั้นใช่อย่างนี้หน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้นะคะ
ใครที่ได้เห็นฮีตอนแต่งหญิงนี่ถึงกับเงิบเลยนะ

เพราะว่าทั้งสวยทั้งเนียนแล้วก็หน้าตาจิ้มลิ้มแล้วก็ผิวพันธุ์ดีด้วยนะคะ
สุดท้ายไมค์พิรัตน์หนุ่มหน้าสวยคนนี้
ดีกรีพ่อลูกหนึ่งนอกจากแฟนคลับชาวไทยที่ว่าแน่นแล้ว
เอฟซีต่างชาติเนี่ยโอ้โหแน่นไม่แพ้กันเลยนะคุณ
โดยเฉพาะแฟนคลับแดนมังกรที่ถูกจริตกับความหน้าหวานแบบนี้ยิ่งนักค่ะ
สำหรับสาวคนไหนนะคะอยากจะร่วมโหวตไปกันเลยที่
หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าหวานคนไหนนะคะที่จะครองใจแฟนไทยรัฐไป
บอกไม่ถูกเลยนะว่าใครเนี่ยจะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเพราะแต่ละคนเนี่ยมีความ
หล่อแบบละมุนหวานอยู่ในตัวเองแล้วก็แบบแมนนะเอาสิ
ถ้าเอาวิกผมยาวนะมาใส่ให้แต่ละคนเราสองคนเนี่ยตายนะคุณนะ
เห็นแบบนี้ขนาดเป็นผู้ชายนะคะนี่เป็นผู้หญิงนะคะไม่สู้ค่ะ